ใครที่อยากริอ่านลองกัญชาโดยเฉพาะบราวนี่กัญชา
ที่เห็นขายกันอยู่ทั่วไปเนี่ย ชายชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย
ไปเห็นนะครับบราวนี่ผสมกัญชาขายอยู่ที่ถนนเข้าสาร
ลองกินเข้าไปครับ นั่นเตียงพยาบาลคุณผู้ชมฮะ
ตอนนี้นะครับอยู่โรงพยาบาลครับ นี่คือโพสต์ของเพื่อนสาวของชายชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับ
เอามาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยหลังจากเพื่อนของเธอกินขนมบราวนี่ผสมกัญชาก็เล็กๆเข้าไป
วางขายอยู่บนถนนเข้าสารครับหลังจากกินเข้าไปไม่นานเพื่อนชายชาวต่างชาติของเธอ
มีอาการหายใจไม่ออกคอแห้งปากแห้งหัวใจเต้นเร็วอาเจียนชักเกร็ง
นำส่งโรงพยาบาลครับเจ้าของโพสต์ระบุว่าอย่าหากินเลย
คนที่เคยทานมันร้ายแรงจริงชักด้วยตัวเกร็งพิกัดถนนเข้าสาร
เค้กก้อนเล็กมากสองร้อยบาทค่ารักษาสามหมื่น
ทำไมกล้าขายพิษร้ายแรงจริงแจ้งใครไปตรวจสอบได้บ้าง
ไปตามเรื่องนี้ให้เราก่อนนะฮะไปเจอเจ้าของโพสต์นะครับ
เธอยังอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อดูแลเพื่อนที่เนี่ยนอนรักษาตัวอยู่เนี่ย
ให้ข้อมูลมาบอกว่าเพื่อนชาวต่างชาติคนนี้นะครับ
เป็นชาวอิตาเลียนอายุสามสิบหกปีมาเที่ยวไทยได้หกวัน
ตอนที่ซื้อมาเธอไม่ได้อยู่ด้วยถ้าอยู่ด้วยก็จะห้ามเธอบอก
เพราะเพื่อนของเธอเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
เป็นคนรักสุขภาพไม่มีโรคประจำตัว
อย่างไรก็ตามหลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ให้คุณหมอรักษาตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแต่ยังไม่มีแรง
ซึ่งความจริงวันนี้เพื่อนของเธอมีกำหนดกลับอิตาลีนะครับห้าทุ่ม
แต่จนถึงขณะนี้ไม่แน่ใจว่าจะเดินทางกลับได้หรือเปล่า
หมอบอกว่าขอประเมินอาการก่อน
เจ้าของโพสต์บอกด้วยว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ร้านที่ขายอาหารซึ่งมีส่วนผสมของกัญชาบนถนนเข้าสาร
เพราะเท่าที่เธอเห็นเขาบอกเยอะ
นักท่องเที่ยวก็ไม่รู้ว่าอาหารนั้นน่ะ
มันมีส่วนผสมของกัญชามากน้อยแค่ไหน
ชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นโพสต์นะครับก็
ก็ขอให้ชาวต่างชาติคนนั้นหายเร็ว
บางคนเข้ามาถามว่าทำไมถึงกล้ากิน
ซึ่งเจ้าของโพสต์ก็ตอบว่าที่เพื่อนซื้อกิน
เพราะเห็นว่ามีขายเยอะไงก็คิดว่ากินได้
ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้จึงถือว่าเป็นอุทาหรณ์
บางคนบอกว่าปกติคนขายต้องบอกให้ให้รู้นะ
กินแค่หนึ่งส่วนสี่ของชิ้นซึ่งก็จะทำให้มึนแล้ว
ถ้ากินคนเดียวหมดชิ้นแล้วก็เขาใช้คำว่าเรียบร้อยทุกลาย
ก็หมายถึงว่าอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ทุกรายนะครับคุณผู้ชมครับ